ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทย
การแบ่งทีมระหว่างการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดนะ
อย่างกองกลางตัวรับและกองหลัง
รวมถึงทิสตองโดที่ถูกทดลองในตำแหน่งปีกขวาค่ะ
ซึ่งรายวัชก็บอกนะคะว่าปีโป้มีร่างกายที่แข็งแกร่ง

ก็เลยอยากลองให้เล่นตำแหน่งอื่นดูบ้าง
ซึ่งเบื้องต้นก็อาจจะยังวัดอะไรไม่ได้มากนะคะแต่ค่อนข้างพอใจ
แล้วก็จะทดลองไปเรื่อยเพื่อดูว่าตำแหน่งไหน
ที่ปีโป้จะมีประโยชน์กับทีมมากที่สุด
ส่วนโดค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ
เพราะว่าเคยเล่นปีกขวาแล้วก็ทำได้ดีกับเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ
ซึ่งการทดลองครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มตัวเลือกให้กับทีมชาติไทยค่ะ
เกมแรกก็จะเจอกับอินเดียวันที่หกมกราคม
ต่อด้วยเจอกับบาเรนวันที่ สิบ มกราคม
ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์เลยค่ะ
อภิวัฒน์ แจ่มเจริญยิงคนเดียวสองลูกนาทีที่หกและยี่สิบเจ็ด
เกโก้ยิงนาทีที่หกนะคะ

ปานัทกิติพามุวงศ์นาทีที่สามสิบ
แล้วก็พีรพัฒน์แก้ววิไลนาทีที่ สามสิบห้า
ไปพบกับสิงห์สมุทรสาครในวันพรุ่งนี้